ชายแค้นบุกหอพักฉุดเมียเก่าญาติฝ่ายหญิงตามกันสิครับ
คุณผู้ชมครับเป็นห่วงติดต่อก็ไม่ได้นี่นะครับ
ฉุดไปกลางวันแสกเลยนะแล้วญาติบอกว่า
ตอนที่ตามไม่ได้เนี่ยเป็นห่วงไม่รู้ชะตากรรมจะเป็นยังไงครับ

ไม่ยอมไม่ไป เออดึงเสื้อดึงอะไรเนี่ยเห็นไหมเสื้อนอกหลุดอะ
เขาออกไปพ้นรัศมีของกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่ง
ย่านคลองสามวากรุงเทพมหานครนะเนี่ยจับภาพนาทีเกิดเหตุชายอายุประมาณ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสามคนมาฉุดกระชากลากถูผู้หญิงคนนี้ไป
จากหอพักในคลิปเธอพยายามขัดขืนนะเสื้อถูกกระชากขาดเลยนะ
ช่วงเกิดเหตุรอปภของหอพักเข้ามาห้ามแต่ผู้ชายทั้งสามคน
ก็ไม่ยอมหยุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเย็นของวันที่ยี่สิบห้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องชายของผู้หญิงคนนี้โพสต์ตามหาพี่สาว
บอกว่าพี่สาวชื่อพี่แดงถูกแฟนเก่าคือในกิฟต์
เลิกรากันไปแล้วบุกมาฉุดถึงหอพัก
โดยให้เพื่อนมาด้วยในโชคกับในตั๊ก
มาช่วยฉุดพี่สาวของเขาขึ้นรถกระบะไปครับ
นี่คือผู้เกี่ยวข้องจากเรื่องราวนี้ทั้งหมด
ทีมข่าวสอบถามนายนรงศักดิ์ศรีชายา
หรือว่าแม็กซ์อายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของเฟซบุ๊ก
และเป็นน้องชายของนางสาวแดงอะนะที่ถูกฉุดไปเนี่ยนะครับ
เขาเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุไปงานแต่ง
ไปงานแต่งของญาติที่อำเภอพระทองคำที่นครราชศรีมา
มีรบพอโทรเข้ามาแจ้งบอกว่า
พี่สาวถูกกลุ่มชายชะกันฉุดกระชากขึ้นรถกระบะแล้วหนีไป
จากการตรวจสอบพบว่าบุคคลในภาพเป็นอดีตพี่เขยฮะ
อดีตพี่เขยนายขวัญชัยศรีสวัสดิ์หรือชื่อเล่นชื่อกิฟต์
มากับเพื่อนอีกสองคนมาฉุดพี่สาว
ขณะนะครับเดินไปซื้อของ

คือกิ๊บกับแดงเนี่ยอยู่ด้วยกันมาสิบปี

ที่ผ่านมากิ๊บก็ทะเลาะกับแดงมาตลอด

จนกระทั่งฝ่ายหญิงวันหนึ่งทนไม่ไหวแล้ว
เธอเราเลิกกันเราจบกัน

หลังเกิดเหตุในแม็กซ์ยังไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้นะครับ
พอติดต่อไปหาในกิฟต์ผู้ก่อเหตุก็กลับได้รับข้อความคมครู
บอกเดี๋ยวจะฆ่าเสียให้ตายนั่น

ล่าสุดคุณผู้ชมครับล่าสุด
ทราบจากตำรวจสนคณะยาวว่า
ประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้เจอแล้วครับแดงกับอดีตสามี
โดยทั้งสองคนเข้ามาให้ปากคำ
นางสาวแดงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับ

เบื้องต้นให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
มีเรื่องทะเลาะกับอดีตสามีที่ไม่ได้ติดต่อกลับหาญาติ
ญาติต้องประกาศตามหานั้น
เพราะไม่ต้องการให้ญาติมายุ่งเรื่องครอบครัวครับ

นัทพงศ์หอนไปแล้วหนึ่งนะฮะ
เบื้องต้นนะครับตำรวจยังไม่ได้ดำเนินคดีกับใคร
จากอยู่ในขั้นตอนการสอบปากคำนะฮะ

ก็เราดูในกล้องวงจรปิดผู้หญิงก็ไม่ได้อยากไปนี่
แต่ก็ไม่รู้ เออต้องไปไปสอบสวนกันในในในทางลึกทางลับ ยังไงไหวอะเนอะ
เพราะว่าเขามาด้วยกัน
ผู้หญิงก็ไม่รู้ว่าผู้ชายขู่อะไรไว้หรือเปล่า

แต่ว่าเมื่อกี้หอนไปแล้วหนึ่งนะนัทพงศ์นะ